ปรากฏเจ้าของจะดุก็เลยแกล้งตาย

แม่ถามหน่อยสิเนี่ยมันไม่มีฝนเลยเห็นไหมเนี่ยมันไม่มีฝนเลย มันไม่มีแดดไม่มีอะไรเลย
ทำปักมาจากไหนเนี่ย ฮะ มาจากไหนเนี่ยหน้าเป็นแบบนี้เนี่ยฮะ
ไม่ต้องมาทำเป็นหลับเลยตื่นเลย

แม่โดนคุณแม่ดุตอนแรกก็จะสู้หงอยหงอยปุ๊บเอ้ยแมวละเหนื่อยแกล้งตายดีกว่าแอก อย่างนี้นะคะ
คลิปน่ารักนี้นะคะถูกเผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่ชื่อว่าคุณนัทค่ะ
ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ขณะเจ้าหมูปิ้ง สุนัขแสนรักกำลังถูกคุณนัทบ่นใส่
หลังจากมันเอาหน้าไปมุดโคลนที่ไหนมาสักแห่งจนดูนี่สิ คุณนัทเขาแชร์ไว้ในแฟนเพจนะบอกว่า
เป็นจำนวนมากแหละครับ เพราะว่ามันมีความขำขันและน่ารักจริงๆ
ใช่เขาบอกว่าโอ๊ยนี่มันเจ้าหมูปิ้งหรือว่าจบเอกการแสดงกันแน่เหมือนกัน

ก่อนจะพบว่าเจ้าหมูปิ้งเนี่ยเห็นแบบนี้ไม่ธรรมดาค่ะพี่หนุ่ย

คนกดไลค์เนี่ย เจ็ดพัน กว่าคนเลยทีเดียวนะคะ

ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของ

นี่แหละแล้วก็คัดเลือกภาพบางส่วน

ชื่อว่าหมูปิ้งเลยแล้วก็เป็นเพจประเภท

เพราะหมูปิ้งจะมีหลายเพจที่ชื่อ เดียวกันให้เลือกเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเพชร ใช่
เป็นเพชรดาราทีเดียว เป็นดาราเพชรคือดาราสัตว์เลี้ยง

เป็นเพชรเม็ดงามของวงการสัตว์เลี้ยงก็ว่า ได้นะคะ ครับ ผม